คุณผู้ชมคะถือว่าเป็นการออกสื่อครั้งแรกเลยนะคะหลังจากที่มีประเด็นสำหรับหนุ่มฟรอยนัทพงศ์จำได้ไหม
ก่อนหน้านี้เขามีประเด็นว่าไปมอมยาสาวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ
ล่าสุดค่ะฟรอยออกมายืนยันนะคะว่าไม่ได้มีการยื่นขนมเยลลี่ใดให้กับน้องนักศึกษาคนดังกล่าวเลย
ไม่มีแม้กระทั่งขนมอยู่บนโต๊ะมีแค่อาหารที่ต่างคนก็ต่างสั่งมา
จนถึงตอนนี้ค่ะตำรวจยังยืนยันนะคะว่าหนุ่มฟรอยเนี่ยเป็นแค่พยานที่อยู่ในเหตุการณ์เท่านั้น
และตั้งแต่ที่เดินทางไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่อีกเลย
ทำให้ไม่ทราบความคืบหน้าของคดีว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
ผมก็กินของผมเขาก็สั่งของเขานั่นเองครับว่าเราก็ไม่เคยมีมีเรื่องที่แบบแปดเปื้อนเกี่ยวกับพวกยาหรือว่าแปดเปื้อนเกี่ยวเรื่องของผู้หญิงหรือว่าคือหน้าอย่างผมจะไปมอมยาคือผมว่าเอ๊ะมอมตัวเองดีกว่าไหม
แสดงความบริสุทธิ์นะครับแล้วก็บริสุทธิ์ใจที่จะให้ให้ปากคำ
แล้วก็ทำให้เรื่องนี้มันดำเนินไปเร็วที่สุด
เราก็แค่เป็นเพียงพยานในเหตุการณ์จริง
หนุ่มฟรอยเองนะคะตอนนี้เนี่ยเข้าไปให้ปากคำในฐานะพยานไม่ใช่ผู้ต้องหานะคะคุณผู้ชม
พร้อมกับออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่น้องนักศึกษาได้ไปแจ้งความไว้
ฟรอยเองยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ยื่นขนมให้

ไม่ได้เดินทางไปกับรถคันนั้นของน้องนักศึกษาคนดังกล่าว
ถูกต้องและก็ไม่ได้มอมยาใดทั้งสิ้น
และก็ไม่เคยรู้จักกับน้องนักศึกษาคนดังกล่าวมาก่อน

ตอนนี้เป็นแค่พยานแล้วฟรอยก็ฝากบอกด้วยนะว่า
ถ้าเกิดว่าตำรวจจะเรียกเขาเข้าไปแบบสอบปากคำเพิ่มเติมก็ยินดีด้วยนะคะ